ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่
สองนางเอกดังอดีตลูกหม้อวิกหมอชิดนะคะ
แนนเค้กเขมมะนิดแล้วก็ใหม่ดาวิกาค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่ผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระนะคะ
ในฐานะนักแสดงซึ่งน่าจับตามองอยู่ไม่น้อย
เพราะว่าละครเรื่องนี้เป็นการประกบคู่กับหนุ่มหล่อทั้งนั้นเลย
จะเป็นใครกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับสองนางเอกชื่อดังอดีตลูกหม้อวิกหมอชิด
แนเค้กเขมมะนิดและใหม่ดาวิกา
ซึ่งถือเป็นการยืนยันข่าวการร่วมงานอย่างเป็นทางการ
ในฐานะนักแสดงอิสระของใหม่ดาวิกา
ที่จะมาประกบกับพระเอกรุ่นพี่ติ๊กเจษฎาพร

ว่ายังไม่มีการจรดปากกาเซ็นสัญญากับสังกัดใด

และเปิดประสบการณ์การเป็นนักแสดงอิสระให้ตัวเองมากขึ้น
สุภาชัยอดีตผู้จัดการส่วนตัวของเธอ
ไม่ยอมให้นักแสดงในสังกัดเล่นประกบคู่กับใหม่นั้น
เจ้าตัวก็พอทราบเรื่องนี้บ้างแต่ไม่ซีเรียสและไม่น้อย
เพราะร่วมงานได้กับทุกคนค่ะ
คือตอนนี้ใหม่ใหม่ก็ยังเป็นอย่างที่บอกตั้งแต่แรกก็คือเป็นอิสระนะคะแล้วก็ยัง
เขาเรียกว่ายังสนุกแล้วก็ยังคิดว่า ผู้ใหญ่น่าจะเลือกสิ่งนี้ให้กับเราค่ะ
ละครใช่ไหมไม่ใช่เซ็นใช่ไหม
ละครก็ละครเพราะว่าใหม่เป็นอิสระใช่ไหมคะ
ดังนั้นการที่ไปช่วงนู้นช่วงนี้ก็จะมีสิทธิ์เห็นใหม่ได้ค่ะ

ค่ะ ได้ตอบตกลงกับทางช่องสามไปใช่ไหมคะว่าจะเล่นเรื่องนี้
ยังไม่สรุปอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าถ้ามีอะไรที่ชัดเจนก็จะได้เห็นกันค่ะ

คือตอนนี้ตอนนี้ใหม่ให้ทางผู้จัดการแล้วก็คุณแม่ช่วยปรึกษากันดูแลเรื่องนี้นะคะ
แล้วตอนนี้มันลามไปถึงคือมันพูดคุยกันเรื่อย
มันเดียแพนมันลามไปเป็นปีหน้าแล้วอะค่ะ

ก็พอทราบนะคะว่ามีอันนี้มาแต่ว่าสำหรับใหม่สบายใจที่อยู่ตรงนี้
สบายใจที่จะทำงานแล้วก็อยู่ในจุดที่เรายืนเนี่ยแหละค่ะ
เป็นใหม่ดาวิกาแล้วก็ร่วมงานกับใครก็ได้ค่ะ
แล้วแต่ที่ผู้ใหญ่จะส่งมาให้รับ
ไม่น้อยเลยนะคะหมายเห็นนักแสดงมีเยอะแยะมากมายค่ะ
การบล็อกมันหมดยุคนั้นไปแล้วอะค่ะ
ขณะที่นางเอกนางฟ้าฟรีแลนซ์แพนเค้กเขมมะนิด
ประเดิมลงจอคู่กับแอนดริวเก็กสัน
โดยเจ้าตัวเผยว่าถือเป็นการตกลงที่ตรงใจกันกับทางบ้านหลังใหม่
ส่วนกระแสที่ว่าสังกัดใหม่การันตีรายได้ภายใน สาม ปี

นางเอกสาวเผยแบบก้ำกึ่งว่าเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
ก่อนจะบอกว่าเธอยังรับงานและกิจกรรมเพื่อสังคม
ตามแบบฉบับนางเอกเรื่องราวดีเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้เซ็นสัญญากับทรูค่ะ

จริงเรามีการคุยกันคุยกันมาก่อนแล้วสักแป๊บนึงค่ะ
แล้วก็เราก็ตัดสินใจกันที่จะร่วมงานด้วยกันค่ะ
ก็เอาเป็นว่าเป็นในส่วนที่เราพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายดีกว่าค่ะ
คือกับการได้เรียนทางผู้ใหญ่ว่าวันนี้เราตัดสินใจแบบนี้แล้วนะ
ก็ถ้าจะมีโอกาสอะไรที่ได้ร่วมงานกันในโอกาสต่อไปอะไรอย่างนี้นะคะ

นี่ก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่เราก็ต้องคุยกับทางทรูว่า
เราทำกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วกับครอบครัวนะเพราะฉะนั้นก็ก็อยากให้ให้เขาเข้าใจในมุมนี้ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่กับสังกัดใหม่ค่ายใหม่นะคะจากนี้ไปก็ต้องจับตาดูสาวแพนเค้กดีๆอีก ทีนึงนะคะซึ่งก็ดูเหมือนว่ากระ ค่ะ
รับจะค่อนข้างดีเลยเห็นได้จากโลกโซเชียลของเรานี่แหละ
ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะว่านะคะส่วนหนึ่งค่ะที่ได้รับความสนใจก็เพราะว่ามีพระนาง
ระดับแม่เหล็กของวงการบันเทิงนั่นเองนะคะ